เป็นคลิปที่ครูคนหนึ่งกระชากหัวนักเรียน
คอกใส่นักเรียนบอกให้นักเรียนมานั่งเหยียดขาตรงนี้
จากนั้นครูนิดเหมือนจิกหัวเด็กนักเรียน
แล้วก็พูดตะคอกใส่บอกว่าเดี๋ยวกูจะเอามึงเอง

มึงจะหายกวนตีกูสักทีอะไรแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้บางช่วงบางตอนกันหน่อย
ครูคนนี้คือใครอย่างไรสอนอยู่ที่ไหน
และทำไมถึงทำกับเด็กแบบนี้นะครับ
ทำไมมึงมึงมึงหายกูมันจะทีมึงจะสู้กูไง มึงจะสู้กูกูไง เอ้ยมึงนี่ ผู้ชมคลิป

เพราะว่า เฟซบุ๊ก เอส บี Social ลงข้อความแล้วก็แฮชแท็กคลิปอาจารย์กับนักเรียนยังไม่
ภาพก็จะเห็นอย่างที่นี่แหละคือคุณผู้ชมได้เห็นนะครับผู้ชายที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยเป็นครูนะครับนั่งบนเก้าอี้แล้ว

กระชากหัวแล้วก็พูดมึงกูกับเด็กนักเรียนนะครับอ้าวความคืบหน้าผู้สื่อข่าวของเราก็รู้แล้วล่ะว่า อ่า
ครูกับนักเรียนที่เกิดเหตุนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร
ก็เป็นวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งที่สระบุรีนะครับ
ก็ทีมข่าวของเราก็ลงไปพบกับทางด้านของ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแห่งนี้นะครับ
เพื่อจะสอบถามกรณีนี้ว่าเป็นคลิปครูพละ
และครูพระอยู่ในสถาบันแห่งนี้จริงหรือไม่

ยอมรับว่าครูคนนี้เป็นครูพระสอนพระศึกษาจริง
ทางวิทยาลัยดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้องในขณะนี้ทำไมรู้ไหมคุณ
ตั้งคณะกรรมการเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยการเชิญอาจารย์ที่เกี่ยวข้องพร้อมนักเรียนพร้อมด้วยผู้ปกครอง
เข้ามาให้ข้อมูลแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับดำเนินการสั่งการให้ครูพละที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะฮะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่สอนก่อน
กว่าจะดำเนินการในขั้นตอนที่เสร็จสิ้นเรียบร้อย
ซึ่งการหยุดปฏิบัติหน้าที่สอนจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
แล้ว ทีมข่าวพยายามจะ ขอพูดคุยกับครูพระคนนี้
ครูไม่มาโรงเรียนแล้วนะไม่มาที่เทคนิคดังกล่าวแล้ว
เพราะว่าพักการสอน ก็มีการโทรศัพท์พูดคุยกับครูคนนี้
ครูเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นผมก็สอนวิชาพระนี่แหละ
ในเรื่องทักษะพัฒนาสุขภาวะ แล้วก็ ให้เด็กสอบในเรื่องเพศ
โดยที่ให้เด็กจับกลุ่มกันสามคนนะครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าทำอะไรนะ
วางแผนเกี่ยวกับสุขภาวะจับกลุ่มทำงานกันนะครับ
ห้ามเปิดคำตอบจากมือถือทีนี้พอครูออกจากห้องไปปั๊บ
กลับมาเห็นน้องคนในคลิปกำลังเปิดมือถืออยู่ไง
แล้วก็เหมือนกับลอกคำตอบจากโทรศัพท์
แล้วก็เด็กนักเรียนหลายคนก็ลอกคำตอบจากโทรศัพท์เหมือนกัน
ครูก็เลยโมโหเพราะไหนตกลงกันแล้วไง

เลยให้เด็กเอาไปเก็บแล้วก็เอาชีสที่ส่งมาเอาไปเผา
เพราะฉะนั้นในคลิปก็เลยจะแบบจะให้เผาไหมจะให้เผาอันนี้ไหม
แต่ปรากฏว่าเด็กตอบกลับครูว่าผมไม่เผา
ถ้าจะเผาผมเผาในห้องนี่แหละให้มันไหม้ไปเลย
ครูก็เลยบอกตอนนั้นเองนั่นแหละทำให้ครูโมโหมากเลยนะฮะ
ก็เลยเดินไปจับคอเสื้อเด็กคนนี้กระชาก

เมื่อไหร่จะเลิกกวนครูสักทีนะครับ
ปรากฏว่าเด็กก็ไปยืนเท้าสะเอวอยู่ข้างนอก
ทำทีทำท่ากวนครูอยู่
ครูก็เลยบอกว่าครูรับไม่ได้กับเด็กคนนี้
ปกตินะผมนะไม่มีอะไรกับเด็กนักเรียนนะ
เด็กจะรักผมทุกคนนะครับ
นี่แหละครับครูก็บอกว่าผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
ส่วนมีการเคลียร์กับเด็กนักเรียนด้วยเหมือนกัน
เด็กก็บอกว่าอาจารย์ครับผมก็ขอโทษอาจารย์ด้วยเหมือนกัน
เพราะผมกวนตีนอาจารย์เล่นนะครับ
จากนั้นก็เอากระดาษไปเผาไฟข้างนอก
แล้วก็ครูคนนี้ก็เลยสอนต่อว่า
เป็นเด็กนักเรียนอย่าก้าวร้าวกับครูต้องเชื่อฟัง
เพราะว่าครูก็รักนักเรียนทุกคนเท่ากันนะครับ
แต่สุดท้ายตอนนี้พอสั่งพักงานครูคนนี้ก่อนแล้ว
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ